เอาล่ะข่าวแรกวันนี้นะ

หลายคนก็อาจจะไปกินไปเที่ยว

แล้วก็มีหลากหลายสถานที่ที่เขามีการจัดงานแบบ
ยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชม

จังหวัดขอนแก่นที่นี่เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากมีการประดับประดาไฟตกแต่งกว่าหนึ่งล้านห้าแสนดวง
ไม่รู้ใครนั่งนับล่ะค่ะคุณผู้ชมที่รู้ยิ่งใหญ่อลังการงดงามมากครับ
ไปกันที่งานขอนแก่นสมาร์ทเขาดาวสองพันสิบเก้า นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่เขาดาวสุดยิ่งใหญ่
ของจังหวัดขอนแก่นเลยอยู่ข้างสวนเรืองแสงริมถนนมิตรภาพซ้ายขอนแก่นนครราชสีมาในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
จะมาร่วมงานเขาดาวนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ภายในสวนเรืองแสงที่ทางจังหวัดจัดทำขึ้น สวยมาก นี่
เขาจะมีการประดับตกแต่งด้วยหลอดไฟหลากหลายสีสันนานาชนิดจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนหลอด
อย่างที่บอกไปนะคะนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยไปถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลย
เพราะว่าเขามีแนวคิดที่ว่าเขาชื่องานนี้เป็นแนวคิดภาษาอังกฤษแบบ เก๋ๆเท่ๆ ว่า ว่า ยัง ไง
ภายในงานก็นี่ค่ะบนเวทีเขาก็จะมีการแสดงโชว์ต่างๆทั้งการแสดงดนตรีจากเหล่าเยาวชนน้อง
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สวยสดงดงามนะคะมีท่ารำเป็นพื้นบ้านอีสานมีอัตลักษณ์ของคน
สนุกสนานมากนอกจากนี้ก็ยังมีไฮไลท์ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของคนขอนแก่นอีกมากมาย
ก็คือการถ่ายภาพคู่กับกระติ๊บข้าวเหนียวยักษ์ อ๋อ

ไหนเอ่ยว้าว นี่เป็นกระติ บข้าวเหนียวยักษ์ที่ประดับด้วยไฟลายแคนแก่นคูน
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นเขาล่ะ

สุดท้ายของงานนี้ก็คือการร่วมกันนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ
พร้อมกับชมพลุอีกจำนวน สองพันสิบเก้า นัด

จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาเตรียมจัดไว้รองรับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นอีกหนึ่งจุดในการเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่แบบนี้
แล้วก็รับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัวกลับไปอีกด้วย

ดูสิคะมีทั้งการประดับประดาไฟตกแต่งระยิบระยับสวยงาม
มีการร่วมนับถอยหลังพร้อมกับจุดพลุกว่า สองพัน นัดแบบนี้
ยิ่งใหญ่มากไม่ว่าเราอยู่ทั่วทุกมุมไหนในประเทศไทยเราก็จะได้เห็นความสวยงามแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ลืมความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็รากเง่าของความเป็นไทยเรา
เอามาผสมผสานลงตัวมากเลย
ผมว่านะงานนี้นะคุณสองคนนี่ต้องแอบไปมาแน่ๆแล้วก็ไปขโมยหลอดไฟเข้ามา
ใช่คุณรู้ได้ยังไง อะ ดิฉันไม่ได้บอกใคร เลยนี่ไง คะหลักฐานอยู่เต็มๆ
ดิฉันไม่ได้อยากบอกใครเลยว่าดิฉันมีอะไรกลับมา
เนี่ยไปขโมยหลอดไฟเข้ามาหลอดไฟเขามีเป็นล้านล้านดวงใช่ไหมที่มาประดับ
สักสี่ดวงเขาไม่รู้หรอก คุณ ตอนนี้รู้แล้ว
ใช้งานนี้แล้วอย่าลืมไปคืนกันที่ขอนแก่นนะ
เดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อนหรือเปล่าไม่ แน่ใจสิ ฝากหน่อยฝาก ไปคืน